พลังประชารัฐระบุว่าจะเปิดนโยบายสำคัญที่ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับ
ขณะที่บรรดาแกนนำพรรคนั้นก็มั่นใจว่าการเลือกตั้งครั้งนี้น่าจะได้สสเข้าสภาอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่ง
เพราะอะไรถึงทำให้พรรคพลังประชารัฐมั่นอกมั่นใจได้เพียงนี้ ติดตามจากรายงานครับ
เป็นชุดตัวเลขที่แกนนำพรรคพลังประชารัฐพูดตรงกันว่า
คะแนนนิยมของพรรคอาจจะส่งผลให้มีสสในสภามากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ซึ่งเกือบครึ่งหนึ่งจากพื้นที่ภาคอีสานและภาคเหนือ
ซึ่งถือเป็นใจกลางฐานคะแนนเสียงของพักการเมืองคู่แข่ง

ซึ่งนอกจากใช้ความเก่าของนักการเมืองเก่า
ล่าสุดยังเปิดตัวคนรุ่นใหม่เจ็ดสิบคน
ภายใต้ชื่อสถาบันปัญญาประชารัฐที่ส่วนหนึ่ง
จะเป็นว่าที่ผู้สมัครสอสอหน้าใหม่
หวังกระโดดลงสนามนิวโวเตอร์
ช่วงชิงคะแนนเสียงช่วงเลือกตั้งกว่า แปด ล้านเสียง
คือเราหวังในเรื่องของผลของการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ
ไม่ได้แยกหรอกว่าต้องเป็นคนรุ่นใหม่เท่าไหร่
จริงเราดูหมดเพราะเราอย่างที่ผมเรียนว่า
พรรคพลังประชารัฐเรารวมพลังจากคนทุกหมู่เหล่า
ทุกหมู่เหล่าจะคนรุ่นใหม่คนเดิมที่มีประสบการณ์ เหมือนกัน

เราก็หวังว่าได้รับชัยชนะในตรงนั้นนะครับ
ส่วนการผลักดันนโยบายที่เป็นการสารต่อรัฐบาลบิ๊กตู่
ไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรผู้สูงอายุ
ถูกอ้างอิงจากคนในพักว่าได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี
ซึ่งรวมถึงนโยบายโฉนดทองคำเปลี่ยนที่ดินสปก.
ให้เป็นโฉนดที่ดินที่จะเดินหน้าต่อ
แม้ว่าจะมีเสียงท้วงติงจากคนใกล้ตัว
แล้วก็คิดว่าวันที่เราแถลงนโยบายออกไป
สุดท้ายว่าสอบประกอบเราจะจัดการอย่างไรเนี่ย
ผมคิดว่าคำตอบนั้นคำตอบสุดท้ายที่เรามีให้เนี่ย
จะเป็นคำตอบที่ทุกคนพอใจประชาชนก็จะพอใจ
แล้วก็นักวิชาการทุกคนที่เรากล่าวถึงมา
น่าจะคิดว่าเป็นคำตอบที่ลงตัวที่สุดในเรื่องนี้ครับ

เราจะเดินหน้าหาคำตอบที่เหมาะสมให้

ที่พูดออกมาเนี่ยเอามาประกอบ
ในการวางกรอบว่าสอบประกอบยุคใหม่เนี่ย

พรรคพลังประชารัฐเตรียมอีเวนต์ใหญ่
หวังดึงคะแนนนิยมอย่างต่อเนื่อง
โดยเริ่มจากการเปิดตัวกรอบนโยบายในสัปดาห์นี้
ก่อนเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอสามร้อยห้าสิบเขต
ที่พ่วงด้วยการเปิดรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ที่ถูกคาดการณ์แบบไม่ผิดฟ้าผิดตัว
ว่าเป็นชื่อของผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ต่อการตัดสินใจจรดปากกา
ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในรอบนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน